คุณผู้ชมคะมันมีเหตุการณ์เพลิงไหม้อีกแล้ว
คือแม้ว่าในบางพื้นที่เขาจะมีฝนตกก็ตาม
แต่ว่าบางพื้นที่คุณผู้ชมมันก็จะมียังมีอากาศแห้งแล้ง
ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของฟืนไฟตรวจเช็คกันให้ดี
อันนี้เป็นเหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นที่มหาสารคามค่ะ
แล้วปรากฏว่าบ้านเรือนประชาชนเนี่ยบ้านใกล้เคียงเคียว

เกือบห้าสิบคนเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ ดับเลยพี่ดับเลยผมผมปลดไฟมาแล้ว เฮ้ย เนี่ย

โอ้โหคือเรียกว่าไปทั้งแผงตรงนั้นเลยอะ
คือบ้านเขาก็อยู่ติดติดกันแบบนี้ด้วยนะคะ
แล้วเนี่ยเพลิงมันลุกไหม้อย่างรวดเร็วจริง
คือจุดต้นเพลิงมันเป็นบ้านไม้สองชั้นนะ
แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักเมื่อคืนนี้นะคะ

อยู่ที่บ้านภูดินหมู่ห้าตำบลโคก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะ
โอ้โหเพลิงมันโหมกระหน่ำลุกไหม้
แล้วลุกลามไปบ้านที่อยู่ติดติดกัน
เมื่อกี้ภาพมุมสูงไปทั้งล็อกเลย
ล็อกเนี้ย โอ้โห ใช่ คือติดไฟแบบรวดเร็วเลย
ที่เนี่ยต้องระดมใช้รถดับเพลิงแล้วก็รถน้ำถึงสิบเอ็ดคันเลยนะคะ
เอามาฉีดดับเพลิงเนี่ยเพื่อที่จะล้อมวงให้มันอยู่ในวงจำกัด

กลายเป็นว่ามีบ้านเรือนประชาชนเนี่ยไฟไหม้เสียหายไปเป็นสิบหลังเลยอะ
มีเรือนยุ้งข้าวเสียหายอีกสองหลัง

สาเหตุตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคะ
ชาวบ้านที่บ้านถูกไฟไหม้
ก็คือคุณสุภาพขันวะเขาเล่าแบบนี้ว่า
ตอนนั้นเนี่ยกำลังจะเข้านอน
ก็ไม่รู้หรอกแต่มีได้ยินเสียงเพื่อนบ้านตะโกนมาว่า
ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ยจังหวะนั้นไม่ได้คิดที่จะหยิบฉวยอะไรออกมาได้เลย
ข้าวเปลือกอีกสองร้อยกระสอบไหม้ไปหมดเลยค่ะ
โอ้โห จักว่าย่านจักว่าบ่รู้จักบ่รู้จักหยัง
ล่ะ ว่าได้หยังจังแน่เพียบ บ้านหลังไหนครับ บ้านหลังไหน หลังใหม่บ่ใหม่หมดได้บ่ หลังพุ่น หลังใหม่หมดเลย โอ้หลักใหม่เราเขาน้ำเขาเท่าไหร่วะแม่ หลายตัวทั้ง
กินไหม สองร้อยกว่า สองร้อยกว่า สองร้อยกว่าถุง แม่น สองร้อยกว่าถุง ใหม่เบิดเลย เอาอย่างออกมากกว่าท่านเลยสิครับ ไม่เหมือนเลย บ่ ว่าได้อย่างจังได้ในเสียผาค่าคิง แม่เฮ็ดหยังอยู่ตอนนั้น ตอนมันกำลัง กำลังสินอน อ่าไปทางฝั่งของนายอำเภอบ้างนี่นี่นี่
พอเป็นภาพมุมสูงแล้วเห็นชัดเลย อันนี้สภาพหลังจากไฟเนี่ยมอดแล้วนะคะ ใช่
ทางด้านในอำเภอเมืองมหาสารคามค่ะคุณนันทวิทย์นาคแสงค่ะ
ก็บอกนะคะว่าตอนนี้เบื้องต้นก็พยายามที่จะจัดหาสิ่งของอุปโภคบริโภค
มาช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนก่อนในเบื้องต้นนะนะ
แล้วเขาก็ไปเตรียมสถานที่ที่วัดบ้านภูดิน
เอาไปเป็นที่พักพิงชั่วคราวให้กับชาวบ้านก่อน
เพราะว่ามีชาวบ้านเดือดร้อนเกือบห้าสิบรายเลยล่ะค่ะ
แล้วก็จะมีการช่วยเหลือเร่งด่วนจัดเวรยามดูแลด้วยค่ะ
ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้การดูแลพี่น้องประชาชน ก็มีทาง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับแล้วก็ทาง พิสูจน์หลักฐานของภูธรจังหวัดนะครับมาเร่งดำเนินการเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ เข้าไปดูแลทรัพย์สินในส่วนที่ไฟไหม้ในขณะนี้ สาเหตุเบื้องต้นนะครับ สาเหตุเบื้องต้นนี่ก็รอพิสูจน์หลักฐานนะครับรอพิสูจน์หลักฐานนะครับ โอ้โห นะฮะเสียหายเยอะจริงๆ นะ นะครับอืม ใช่ เห็นใจค่ะ